หลายคนบอกถามมาอุ๊ยทำไมไม่พาไปที่นี่สักที

มาหลายวันแล้ว งั้นก็พาไปเลยค่ะ อา
เกาะคำชโนดค่ะ
พาไปขอพรขอโชคขอลาบหน่อย
เขาบอกว่าโอ้สาธุชนก็มากันคึกคักเนืองแน่นอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาคก็มีมากมาย
คุณดูบรรยากาศกันก่อนคือที่คำชโนธเนี่ย
หลังจากปิดมานานเขาก็มีขั้นตอนวิธีการคัดกรอง
สำหรับใครที่จะเดินทางมาบนเกาะด้วยนะคะ
เกาะคำชโนธวังนาคินเป็นดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมาก็อยู่ที่บ้านโนนเมือง
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นแหละค่ะ
แล้วในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยนะว่าเนืองแน่นจริง
เนืองแน่นไปด้วยเหล่าคนที่มีความหวังเนี่ยแหละค่ะมากันแน่นเลยค่ะ
ทางเกาะเนี่ยนะคะเขาก็เปิดให้เข้าไปไหว้แบบต้องลงทะเบียนรับบัตรคิว
นี่เห็นไหมที่คนต่อแถวเพราะว่าทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะ
แล้วมาลงทะเบียนรับบัตรคิวเข้าแถวเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย
คนไหนผ่านการคัดกรองแล้วก็ต้องไปนั่งรอในจุดพักคอยจนครบห้าสิบคน
เพราะว่าเขาจะเปิดให้เข้าเป็นรอบ
พอครบห้าสิบคนปั๊บก็เดินเข้าเกาะกันไปได้นะคะ
ที่สำคัญสำคัญมากทุกคนที่มาหน้ากากอนามัยคุณสวมใส่ตลอดเวลาแบบนี้เลยนะ
เพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไงคะ นะคะ
แล้วก็หลังจากออกจากเกาะคำชโนธไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้ว
ก็จะต้องล้างมือล้างมือทุกครั้งเพื่อความสะอาดและความปลอดภัยนะคะ
แล้วไปดูบรรยากาศตรงนี้ลานบวงสวงค่ะ

คือบรรยากาศที่ลานบวงสวงปกติก็จะคนเยอะอยู่แล้ว
แต่นี่มีคนดวงดีจากกรุงเทพมหานคร
เดินทางมาบวงสวงมาแก้บน
เขาบอกว่าเขาไปบนบานสารกล่าวเอาไว้กับพ่อปู่แม่ย่าบอกว่า
ขอให้ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จ
ซึ่งหลังจากทำพิธีแก้บนเสร็จสิ้นแล้วทุกคนก็สนใจมาก
ไร่รำของน้องด้วยนี่เป็นการ
ร่ายรำบูชาพญานาคอ่อนช้อยงดงาม
แก้บนกันเสร็จแล้วดูน้องไร่รำกันเสร็จแล้ว
ดูต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูพิธีของเขาดูโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนกันดี
ว่าแบตหมดหรือยัง เอออยู่ติดตัวอยู่ไหม ป้องกันมิจฉาชีพ ค่ะ ใช้ได้อยู่หรือเปล่า
เอางี้ละกันพูด ตรงไปตรงมาเขามีความเชื่อเออค่ะ

แต่เราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปดูกันทุกคนนะ

เขาไม่ได้ไปเพื่อไปขอโชคขอลาบอย่างเดียว

เขาก็ไปขอให้ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จ
พอประสบความสำเร็จเขาก็เดินทางมาแก้บน
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ถูกต้องมีเจตนาบริสุทธิ์คิดดีทำดี